คนนี้ก็ลงตัวเหมือนกันนะคะทั้งเรื่องเวลาเรื่องการงานหลาย ๆ อย่างเลยสำหรับเจมมา
พระเอกจากช่องเดียวกันนี่แหละนะคะว่าวันก่อนเออคุณ
ไปเจอในงานอีเวนต์นะคะก็เลยถามบอกว่าเออเนี่ยปลายปีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างผลงาน
เขาก็บอกว่าปลายปีนี้แฟนเตรียมรอรับโปรเจคพิเศษได้เลยนะครับ
เพื่อตอบแทนแฟนคลับที่สนับสนุนให้กำลังใจกันเสมอมา
ซึ่งเจ้าตัวช่วยคิดตั้งแต่การเลือกรูปนะแล้วก็รูปแบบว่าจะออกมาแบบไหนค่ะ

มันได้ลุ้น
ก็เพิ่งได้สรุปว่าจะเริ่มทำรวมทีมงานทุกคน
แล้วก็อยากจะให้เป็นของขวัญให้กับแฟนคลับ
ในโฟโต้บุ๊กที่ว่าเนี่ยก็จะมีรูปที่ไม่เคยเห็นมาก่อนของเรา
หรือว่าความคิดความอ่านทั้งผมถ่ายเองและเป็นคนอื่นถ่ายเองครับผม
ก็อยากจะนำออกมาให้แฟนที่อยากได้ได้จับจองได้ซื้อ
แล้วก็แต่ละเล่มก็จะมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกันครับผม
เป็นของขวัญที่เราอยากจะให้ทุกคนในช่วงปลายปีนี้

ก็เป็นมุมมองของเจมมาผ่านรูปภาพนั่นเองนะคะ
ก็ไปใกล้ชิดหนุ่มคนนี้ได้มากขึ้นแล้วกันนะคะ